พาคุณผู้ชมไปดูโรงงานกระดาษที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งพื้นที่ที่มีสถาปัตยกรรมโบราณเก่าแก่
ตั้งแต่ก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
ทำให้ประชาชนในพื้นที่นี้ต้องการให้โรงงานกระดาษนั้น
กลับมาเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วก็เป็นพื้นที่สีเขียว
หลังจากที่ภาคเอกชนตอนนี้หมดสัญญาไปแล้ว
ซึ่งทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรียืนยันค่ะ
ว่าไม่ได้มีการต่อสัญญาให้กับภาคเอกชนเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตค่ะ
โรงงานกระดาษอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก สมัยพญาพหล พลพยุหเสนา
นายกรัฐมนตรีคนที่สองของประเทศไทยกว่า แปดสิบสี่ ปีแล้ว

แต่หลังดำเนินการมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง
ทางราชการไม่สามารถดำเนินการต่อได้
และได้จัดหาภาคเอกชนมารับสิทธิ์ในการบริหารโรงงานกระดาษ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงปี สองพันห้า
โดยมีกรมโรงงานอุตสาหกรรมที่ดูแลรับผิดชอบในขณะนั้น
ได้ขายเครื่องจักรและตัวอาคารภายในโรงงานกระดาษ

จากนั้นกรมธนลักษณ์ได้เข้ามาดูแลพื้นที่ต่อ
และทำการเปิดประมูลจนได้ภาคเอกชนคือโรงงานกระดาษศิริศักดิ์

หนึ่งในตัวแทนผู้ประสานงานเครือข่ายภาคประชาชน

อยากให้กลับมาเป็นพื้นที่ของคนทั้งจังหวัด
ไม่ใช่แค่ภาคเอกชน มันเป็น
บริเวณที่เป็นเมืองเก่ารัชกาลที่สามได้มาสร้างเป็นเขตกำแพงเมืองมีคูเมืองเป็นมีโบราณสถานสิ่งที่มีคุณค่าต่อประวัติศาสตร์ของ
บุรีเป็นยังไงโรงงานกระดาษก็เป็นโรงงานที่เป็นสัญลักษณ์ของอุตสาหกรรม

สร้างความเจริญอะไรหลายอย่างในเมืองกาล
วันนี้เนี่ยคนเมืองกาญมองว่ามันควรจะเป็นภูมิบ้านภูมิเมือง

ในการคิดในการพัฒนาในการที่จะเข้าไปเกี่ยว
คงไม่ใช่เป็นแค่ลูกค้าเท่านั้น
การได้เช่าโรงงานกระดาษของภาคเอกชน

และหมดสัญญาเช่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ทำให้กรมธนารักษ์ซึ่งเป็นผู้ดูแลจนถึงณขณะนี้

เพราะพื้นที่แห่งนี้มีค่าทางประวัติศาสตร์

เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดกับคนในพื้นที่
พื้นที่กลางเมืองที่ที่เราอยากเข้าไปวิ่งเล่น

วันหนึ่งมันจะเปิดประตูออกมาหลังหมดสัญญาเนี่ย
ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยแสดงความต้องการออกมาให้ชัดๆเลย

เจ้าของโรงงานกระดาษที่ที่เคยทำมาเนี่ยเขาต้องการอะไร

ถ้าทุกฝ่ายตั้งบนความเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ย

ถ้ามันจะพัฒนามันมันมันก็ต้องมันก็ต้องฟังกันบ้าง
ครั้งนี้ผมว่าเสียงประชาชนเนี่ย นอกจากที่คุณต้องฟังเราแล้วเนี่ย

บอกให้เรารู้ความชัดเจนมันจะทำให้ทุกอย่างไปกันได้
แม้ว่าโรงงานกระดาษจะเป็นสถานที่ผูกพัน
ของคนกาญจนบุรีมาอย่างยาวนาน

เพื่อหาข้อสรุปร่วมกันในการนำมาใช้ประโยชน์
สิ่งที่ชาวจังหวัดกาญจนบุรีต้องการให้โรงงานกระดาษ

เป็นพื้นที่สีเขียวและเป็นพื้นที่อนุรักษ์

จะมีเสียงสัญญาณส่งเตือนอยู่บนหลังคานะครับ
เพื่อให้ชาวบ้านได้หลบภัยทัน

โรงงานกระดาษอายุเก่าแก่ แปดสิบสี่ ปี

แต่ก็ยังมีสถาปัตยกรรมโบราณเก่า

ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
ก็พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นกับชาวบ้าน
และยังไม่ได้ต่อสัญญาเช่ากับภาคเอกชน
แม้จะมีการขอเช่าเพิ่มอีกสามปีก็ตาม
พอหมดระยะเวลาสามสิบปีนะครับ
ทางโรงกระดาษเนี่ยเขาก็จะขอต่อสัญญาอีกสามปี
แล้วก็ทางธนารักษ์เนี่ยเห็นชอบให้ต่ออีกหนึ่งปีนะครับ
การต่อหนึ่งปีนั้นก็มอบให้อำนาจให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นผู้ลงนามนะครับ
ผมก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านได้เรียกร้องกลับคืนโดยเร็วนะครับ
ผมก็ไม่ได้ทำการต่ออายุสัญญาไปนะครับ
ก็บอกกับพี่น้องประชาชนว่าอาจจะต้องแสดงความต้องการ

ให้ทางส่วนราชการหรือผู้เกี่ยวข้องได้รับรู้รับทราบ
ว่า ทางเราต้องการยังไงทางพี่น้องประชาชนต้องการยังไง

จะมีทิศทางใดให้กับประชาชนในพื้นที่

และประชาชนก็ได้มีส่วนร่วมด้วย

ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพ พยุงศักดิ์การสมเกต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน